ครับ มันเกิดอะไรยังไงขึ้นคุณหมอ
ตอนนั้นเนี่ยผมกำลังจะข้ามแดนจากเบอร์กินาฟาโซเข้ามาลี
เพราะเราก็ไว้ใจว่าคงไม่เกิดปัญหาอะไรกับเราหรอก
ตอนคุณหมอไปไปมีกับใครบ้างนะฮะ
ทั้งคู่เลย อ่าใช่ครับเป็นคนผิวดำทั้งคู่
ซึ่งไกด์ไกด์เขาจะใช้ภาษา เขาไกด์ใช้ภาษาอังกฤษกับผม
แล้วก็มีคุณหมอ คือนักท่องเที่ยวคนเดียวเลย แล้วก็มีผม
ก็คือจัดเพื่อผมคนเดียวอืมอ่าแล้วผมก็จะไปคนเดียวโดยมี
คนต่างมาคอยช่วยเหลือแบบนี้ครับ
ตอนนั้นผมกำลังจะข้ามด่านอ่าข้ามข้ามจากด่านเบอร์กินาฟาโซละ
เข้ามาลีนะฮะซึ่งมันเป็นเป็นเป็นบริเวณ
ที่มันเขาเรียกว่าอ่าเหมือนเหมือนยังไม่
กึ่งกลางพอดีตอนนั้นผมหลับ
เหมือนชายแดนอย่างเงี้เหรอ เหมือนด่านพรมแดนด่าน ใช่ครับเหมือนชายแดน ใช่
ใช่ครับแล้วก็ผมได้ยินเสียง
ปั้งปั้งปั้งปั้งเสียงดังมากคือตกใจครับตกใจตื่นขึ้นมา
ผมก็หาว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขายิง
เขายิงผมทราบแค่นั้นผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรก่อนหน้านั้น
แล้วก็ รถก็ยังแล่นต่อไปได้นะฮะ
แต่เหมือนมีปัญหาเรื่องของคันเร่งนิดหน่อยที่มันมันเร่งไม่ค่อยขึ้น
สักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่ามันยิงไปโดนอะไรนะฮะแต่
ผมรู้ว่าโดนยิงแต่ไม่รู้ว่ามันหนักหนาแค่ไหน
แล้วก็ไปข้างหน้าอีกนิดนึงก็เจออีกสองคนถือปืนเล็งขึ้นมา

คือเขาจะอยู่ริมถนนเขาจะโผล่มาจากพุ่มไม้
แล้วก็แล้วก็ถือปืนเล็งแล้วก็มีวิทยุด้วย
แล้วเขาก็ เล็งปุ๊บทำให้คนรถเนี่ยต้องชะลอรถนะฮะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าให้กลับไปจนนู่น
ให้ย้อนรถกลับ ให้รถกลับไปตรงนู้นไม่งั้นเขาจะยิง

ข้างหน้าเป็นคนรถผมแล้วก็ไกด์นั่งข้างหลัง
เพราะผมจะนั่งข้างหน้าเพราะผมจะต้องถ่ายคลิปถนนเป็นยังไง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็บรรยายใน ยูทูบ หมอสองท่องโลกของผมนะฮะ
แล้วผมวนกลับไปปุ๊บตอนนี้ก็เหมือนในหนังเลย
ก็คือว่าเขาก็บังคับให้เราเปิดประตูปุ๊บ
เราลงไปปุ๊บเนี่ยเขาวิ่งมากรูกันเต็มเลย
ทุกคนถือปืนหมดแล้วก็มีหลายคนมาก
ผมจำไม่ได้ว่ากี่คนไหนสักสักหกคนอะไรประมาณนี้นะฮะ
แล้วก็ตะโกนตะโกนซึ่งเราก็ฟังไม่รู้เรื่อง

บอกว่าให้นั่งลงนั่งลงนะฮะ

ผมก็ถูกนั่งลงคุกเข่าอยู่บนถนนนะครับ

มีรถเราคันเดียวแล้วก็มีกลุ่มนี้นะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาผ้าคล้าย
ผ้าผ้าที่เขาใช้เนี่ยมาโพกตาผม

หลังจากนั้นเขาก็ผมตกใจมากคือหัวใจเต้น
ทุบแล้วก็นี่คือฝันไปนี่คือฝันไป

คิดอย่างนั้นนะครับเพราะมันไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดกับเรา
แล้วเราก็รู้ทันทีว่าไม่ป้นก็ถูกลักพาตัวคิดแบบแน่นอนนะฮะ
ก็ตกใจมากนะตอนนั้นหลังจากนั้นเขาก็ดันเราขึ้นรถมานั่งตรงกลาง
แล้วก็ให้คนรถกับไกด์มานั่งสองข้าง
แล้วเขาก็ยังเบียดอีกสองข้าง

แต่เรานั่งหลังแล้วเขาไปขับนะฮะ
ข้างหน้าก็มีอีกสองคนแล้วก็มีมอไซค์อีก
เขาก็พาผมไปไหนไม่รู้ผมโลเคตตำแหน่งไม่ได้
เพราะมันก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่พักหนึ่ง

เราต้องนั่งเอามือไพ่หลังนะครับ

แล้วก็เปิดตามอีกทีก็รู้ว่าตัวเองอยู่ในป่านะฮะ
ป่าก็คือเป็นลักษณะป่าเหมือนเหมือนป่าเบญชวัน
ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบต้นไม้หนาแน่นมากอะไรนะฮะ
แล้วเขาก็เรียกหาของเราว่าอยู่ไหน
มือถืออยู่ไหนเขาเก็บทุกอย่าง

ขัดขืนเพราะว่าถ้าขัดขืนเนี่ยมันจะเกิดปัญหากับเราได้
ก็เอามือถืออะไรไปหมดเอาของไปหมด
หลังจากนั้นเขาก็เปิดเปิดตาผม
แล้วก็ผมบอกว่าผมไม่ไหวแล้วผมเมื่อยมากเลย

แล้วหลังจากนั้นเขาก็พาไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้
ตอนนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่ายังสายอยู่นะฮะ
แล้วเขาก็นั่งแล้วเขาก็คุยประมาณว่า

ใช่คนที่เขาต้องการหาหรือเปล่า

เพื่อให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกว่าโอเคละนะ

เขาสื่อสารกับคุณหมอโดยตรงหรือว่าผ่านไกล

แล้วก็คนที่พูดภาษาฝรั่งเศสได้จริงมีไม่กี่คน
และไกด์ผมพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งเศสได้
ก็คือผมต้องคุยภาษาอังกฤษให้ไกด์

หรือบางทีเนี่ยจะต้องคุยส่งต่อไปกับ คนขับรถ
ซึ่งคนขับรถเนี่ยเขาจะพูดภาษาฝรั่งเศสได้

มาหลายต่อมากแล้วก็ อ่าเขาก็พูดทำนองนี้นะครับ
เราก็นั่งรอไปเรื่อยเราก็อุ่น
เราก็คิดว่าวันนี้อาจจะได้ออกนะกลางคืน

เพราะพรุ่งนี้ผมต้องมีไฟล์บินออกจากประเทศมาลี
วันนี้ก็คือยี่สิบแปด ยี่สิบแปดกันยายน

หลังจากที่มาจากเมืองไทยสิบสองกันยา

ใช่ครับต้องบินต่อออกจากมาลีไปเที่ยวประเทศอื่นต่อ
ทีนี้ผมก็กังวลว่ามันยังไง
ผมก็พยายามถามเขาว่าผมจะได้กลับวันนี้ไหม
เขาก็ไม่ตอบเหมือนกับตอบไม่ชัดเจน

เขาบอกว่าเดี๋ยวสรุปสุดท้ายตอนเย็นเนี่ย
เขาบอกว่าเราต้องไปเจอคล้ายชิปเป็นหัวหน้าเขาก่อน

ดังนั้นเราต้องไปเจอหัวหน้าซึ่งเขาบอกว่า
ผมก็ถามว่าผมจะได้ออกคืนนี้ไหมอะไรอย่างนี้ฮะ
เราก็ยังไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรานะฮะ
สุดท้ายก็คือดูเขาแพ็คกระเป๋าผมขึ้นหลังมอเตอร์ไซค์

หลังจากนั้นเนี่ยมืดค่ำจริงเขาก็เริ่มออกเดินทาง

ผมคิดตลอดว่าผมจะพยายามหนีให้ได้

ซึ่งเราก็ต้องดูความปลอดภัยเราด้วยหลายอย่าง
รถมันก็รถมอไซค์นะฮะ

ผมก็นั่งซ้อนคนคนหนึ่งซึ่งเขาก็มีปืนนะครับ
แล้วก็ทุกคนไกด์กับคนรถก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง

คือพอนำตัวคุณหมอมาตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ย

ทีแรกบอกเราแค่จะตามหาคนที่ใช่หรือเปล่า

ไปมาตอนเย็นตอนมืดเนี่ยพาขึ้นมอเตอร์ไซค์

ไม่ปิดครับไม่ปิดแต่มันมืดมันดูไม่รู้ครับแล้วเขาก็ขับ
ไปวนมาแล้วทางมันคือไม่ใช่ทางครับ

บางจังหวะก็เป็นเหมือนป่าแบบ อ่าลก
อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขาจำทางได้ไง

เป็นบ้านคนแถวนั้นซึ่งชาวบ้านเขาก็ไม่

เขาคือมาผมมาทราบทีหลัง

คนเห็นบางทีเขาก็แอบหลบเข้าบ้าน

หรือเราก็ไม่กล้าที่จะไปฮึดฮัดฮึดฮัด ไม่ได้

รถผ่านไปเขาก็แค่มองเฉย
แล้วก็ผ่านไปบางคนก็เห็นรถผ่านมาเขาก็เดินหลบหนีเข้าบ้านด้วย

ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปถ้าคร่าวประมาณแปดชั่วโมง

แล้วก็ไปถึงจุดที่เริ่มกักตัวตรงนั้น
แล้วผมก็เริ่มอยู่ตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นมาแล้วก็

อย่างน้อยสุดเนี่ยผมก็กะว่า
เราเป็นอิสระสักพักนึงแล้วถ้าเราออกไปข้างนอก

หนีอะฮะ หนีฮะหนีประมาณสัก

หนีก็คือเขาให้ผมไปพักในเต็นท์

ที่ที่แบบอ่าที่จะไม่ใช่

ผมก็เลยค่อยลองเดินออกมาเอ๊ะไม่มีคนเรียกผมก็ค่อยวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็หลบหนีออกไป
ไปลงน้ำไปอะไรมากมายหลายอย่างผมก็หนีไปได้ตั้งแต่เช้าเนี่ย
จนถึงประมาณสักบ่ายเย็นเย็นผมก็รู้สึกว่าผมมาไกลแล้ว
อาจจะสักแปดกิโลเมตรอะไรอย่างเงี้นะฮะแล้วก็เขาผมก็จำทางไม่ได้นะฮะ
ว่าทางมันเป็นยังไงเพราะตรงนั้นมันก็คือสับสนหมด
แล้วก็เดินทางไปในทิศฝั่งหนึ่งฝั่งตะวันตกอะไร
เพราะรู้สึกว่าเรามาจากทางนั้นแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือว่า
จะถามว่าถนนใหญ่ไปทางไหนเราก็จะเดินไปแล้วขอความช่วยเหลือไปเรื่อย
สรุปก็คือเขาเป็นพวกเดียวกันเขาก็โทร
เจอคนนู้นคนนี้ที่ไปขอความช่วยเหลือใช่
เขาก็โทรแจ้งหมดใช่ครับโทรแจ้งปุ๊บ
ก็มาจับกลุ่มตัวเราอีกทีและนับจากเย็นวันนั้นเนี่ย
พอเขาจับตัวเราได้เนี่ยผมก็ตกใจนะครับว่า
จับได้แล้วเดี๋ยวต้องโดนทำลายแน่เลย
ปรากฏไม่มีไม่ทำร้ายนะฮะแล้วเขาก็
อย่างผมเลือดออกตรงนี้เขาก็มาช่วยกดเลือดให้
แล้วก็แต่ว่าเขาจะล็อกล็อกตัวเราหน่อยแล้วก็พาเราไปนั่งแล้วก็พากลับ
ซึ่งพากลับเขาก็ปิดตาเราอีกเราก็ไม่รู้ว่าไปทางไหน
ไม่รู้ทางจนกระทั่งกลับมาถึงที่พักตรงนั้นเย็นนั้นเนี่ย
ผมก็เริ่มถูกใส่กุญแจมือสองข้างนะฮะ
แล้วตรงขาเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าตรวนก็คือ ข้อเท้าสองข้าง
ยึดกันด้วยด้วยโซ่แล้วเวลาเดินเราก็เดินได้สั้นแบบนี้
เพราะเขากลัวหนีแล้ว ใช่กลัวหนีแล้วคืนนั้นผมก็ใส่ทั้งสองอย่าง
นอนแบบทรมานมากครับดิ้นก็ลำบากเอียงตัวก็ไม่ได้ดู
ทรมานสุดสุดนะครับอ่าแต่วันถัดมาเขาก็เอากุญแจมือเราออก
แล้วก็เหลือแต่ตัวข้อเท้าแล้วเขาก็บอกว่าเขารู้ว่าผมไม่หนีหรอก
แต่ทีนี้หัวหน้าเขาเนี่ยไม่สามารถจะเขาเขาหัวหน้าเขายังไม่ให้
แกะตัวข้อเท้าออกผมก็อยู่เรื่อยมาตั้งแต่วันนั้นเลย
จนจนจนวันท้ายครับผมก็ใส่ตัวข้อเท้าตลอด
อยู่มาแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเอาแล้ว
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าชะตากรรมเราคืออะไรเขาต้องการอะไร
ใช่ครับอันนั้นคือสิ่งที่เราไม่รู้เลย เท่ากับว่าเท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ย
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้ากันยา ใช่ไหม ก่อนที่จะโทรหา ใช่ครับ ครับ
น้องเฟรนด์ไฟล์ได้คือวันที่เท่าไหร่นะ เอ่อวันที่สิบแปดเข้าสิบเก้าค่ะ
เป็นคืน ใช่ค่ะตุลาค่ะตุลา ตุลา เท่ากับว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดวันยี่สิบเอ็ดวันใช่ครับคุณหมอเขาแล้วยังไง
แล้วเขามัดมือมัดเท้าทุกวันไหม ล็อก ทุกวันไหม อ่าเขา เขาเขาผูกแต่ข้อเท้า
แต่ผมต้องบอกว่าคือบรรยากาศข้างในเนี่ย
ระดับคนปฏิบัติการที่เขามาดูแลเราเนี่ยเขาคุยดีนะครับ
เขาคุยดีหาอาหารให้ก็ตามอัตภาพนะครับแล้วก็ ยังไงอาหาร
อาหารเป็นยังตามอัตภาพ อาหารก็เขาพยายามหาอาหารที่ดีที่สุดให้ผม
เป็นอาหารที่สุดให้ผมก็คือมันก็จะมีข้าวนะฮะ
เขาจะเสิร์ฟมาใน ข้าวสวย ข้าวสวยอย่างเงี้ยเหรอ
แต่มันไม่ใช่ข้าวสวยอย่างที่บ้านเรากินมันเป็นข้าวที่แบบเหมือนต้มแล้วเละอะครับ
เละๆหน่อย อ่า เละๆหน่อยแล้วเขาก็โ ปะมาแล้วก็ผมจะพิเศษกว่าคนอื่น
ได้กินดีกว่าคนอื่นหน่อยก็สมมุติผมผมอาจจะได้ปลาสักห้าชิ้นอะไร
คนอื่นก็จะได้น้อยกว่านั้นชิ้นสองชิ้นปลาปลาทอดเนี่ยอ่าปลาทอด
บางทีก็จะเป็นไก่บางทีก็จะเป็นเนื้อแล้วแต่เขานะฮะ
เขาก็จะให้ผมผมได้กินโปรตีนประมาณวันละหนึ่งมื้อ
บางวันถ้าเขาไม่ได้ซื้อผมก็กินข้าวเปล่าทั้งวันเลย
แต่ผมต้องกินเพื่อเพื่อความอยู่รอดถ้าไม่กินเลยผมก็จะผอมลงหรือ
ถ้าเกิดสุขภาพไม่ดีป่วยอะไรไปก็จะยิ่งไปใหญ่ดังนั้นก็คือผมก็
ฝืนกินเหมือนกินฝืนกินข้าวเปล่าเพื่อให้มีพลังงานครับดังนั้นผมก็
รู้สึกว่าผมไม่ผอมมากเพราะผมพยายามฝืนกินแบบทรมานมาก
และทุกวันเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องพยายามโฟกัสสมองตัวเอง
เลยว่า อ่าน้ำเนี่ยอ่าที่แอฟริกาเนี่ย น้ำอะคุณหมอน้ำอะ
เขาจะกินน้ำที่เรียกว่าน้ำกรองเขาจะซื้อมาเป็นถุงใหญ่ใหญ่
แล้วมีถุงเล็กๆประมาณห้าร้อยซีซีเนี่ยเราฉีกกัดแล้วก็ดูด
เข้ามาให้เรา เอามาให้เราเอามาทิ้งไว้แต่วันไหนถ้าหมด
เขาก็จะให้ผมกินน้ำจากบ่อซึ่งน้ำจากบ่อเนี่ย
มันจะมีกลิ่นเหมือนน้ำมันหน่อยหน่อย อ่านะฮะแล้วก็อาหารเนี่ย
เสิร์ฟมาเป็นถาดส่วนคนอื่นเนี่ยเขาก็ ถังน้ำมันนะครับ
เข้ามาฝานครึ่งแล้วก็แบะไปสองข้างแล้วก็ใส่ใส่ในนั้น
ให้กิน อ่าสามมื้อครับ เขาให้วันละกี่มื้อคุณหมอ สามมื้อ
สามมื้อครับแต่บางวันตอนเช้าก็เป็นข้าวต้มเปล่า
ซึ่งใส่น้ำตาลมันเขาเรียกว่ามูไรมูไรอะไรมันเนี่ย
ซึ่งยี่สิบเอ็ดวันที่อยู่ตรงนั้นก็อยู่อย่างนี้สามมื้อ
ใช่ครับก็คือคือเครียดทุกวันอารมณ์ผมนี่แบบขึ้นลงขึ้นลงสุดนะฮะแล้วเรา
มืดก็นอน กลางวัน ก็ไม่รู้เอ๊ะจะเอายังไงกับเราวะเนี่ยมืดก็นอน นอนก็
ใช่ เดินไปเดินมาเยอะแยะไปหมดจะเอายังไงก็ไม่บอกอย่างเงี้หรอ
ใช่ครับเขาก็ไม่พูดว่าเขาจะทำอะไรเขาต้องการอะไรเขาแค่บอกเขาว่า
ถ้าเรากลุ่มเราไม่ใช่คนที่เขาต้องการตัว
เขาไม่ทำร้ายไม่ต้องกลัวแต่ไม่บอกว่าจะอยู่ถึงวันไหน
จะทำอะไรกับเราต้องการอะไรกับเรานะฮะเราก็เราเขาอ่า
คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาทุกวันเขาอยากมาเขาก็มา
แล้วก็อยู่กับพวกเด็กเด็กแต่พวกอ่าคนที่มาดูแลเราเนี่ย
เขาก็ดูแลดีนะฮะเขาก็มาคุยกับเรามาทำให้เราสบายใจนู่น
แล้วคุณหมอไม่ได้ถามเขาเหรอว่าเฮ้ยตกลงคุณจะเอายังไงกับผม
นี่คุณจับผมมา ใช่ผมผมก็พยายามถามแล้วแต่เขาก็ไม่ตอบ
ก็ไม่ตอบ พวกพวกคนที่ระดับปฏิบัติงานเขาจะไม่รู้อะไรเลย
เขาแล้วแต่คำสั่งของผู้ใหญ่เขาอย่างเดียว
ตอนนั้นในใจเราคิดว่ายังไงใน ใจผมคิดว่าผมจะรอดออกไปไหม
คือในช่วงนั้นต้องบอกว่าเครียดสุดถ้าใครไม่ได้เจอสถานการณ์แบบนี้
จะไม่จะนึกไม่ออกว่ามันคืออะไรอิสรภาพเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากมากแล้วผมก็ต้องพยายามโฟกัส
บางทีผมจะพยายามตัดสิ่งภายนอกไป
ผมรู้ว่าคนข้างนอกเนี่ยทั้งคุณแม่พี่ชายน้องชาย
เฟรนด์ไฟล์เองหรือญาติเราเนี่ย คงจะทุกข์ทรมานไม่แพ้กัน
แต่เราต้องพยายามประคองตัวเองให้อยู่ตรงนั้นให้ได้
สติต้องมาผมกราบพระทุกวันอธิษฐานสิ่งสิทธิ์ทุกอย่างนั่งสมาธิ
เพื่อให้จิตใจเราสบายแล้วก็อีกอันก็คือคุยกับไก๊
เพราะไก๊เนี่ยเป็นคนเดียวที่ผมคุยได้ที่เหลือเนี่ย
คุยกับผมไม่รู้เรื่องผมก็พยายามปอบประโลมจิตใจกันสองคน
ก็คุยไปว่าเออชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้นู่นนี่

ว่าเราเจออะไรอยู่เพราะเขาเป็นคนท้องถิ่นพื้นที่

แล้วสักวันเขาต้องได้ออกเขาบอกว่า แค่จะช้าหรือเร็ว เขาก็ต้องปล่อย
อาจจะนานเท่าไหร่ไม่รู้แต่เขาก็มีความหวัง
แต่ละวันเนี่ยเราก็ลุ้นว่าหัวหน้าเขาจะมาเมื่อไหร่
พอหัวหน้าเขาเข้ามาปุ๊บเขาบอกว่าจะตรวจสอบเรา
ไม่ใช่เขาจะปล่อยตัวอ่าเขาบอกแค่นี้
แล้วเราก็ลุ้นทุกวันทุกวันเป็นเวลาสามสัปดาห์
ซึ่งเรารู้เลยว่าคนข้างนอกเนี่ยก็ทุกข์ทรมานเหมือนกัน
แล้วก็พยายามประคองตัวเองไม่ให้ป่วยไม่ให้อะไร
เพื่อที่เพื่อที่สมมุติเราป่วยเนี่ยโอ้โหมันเรื่องใหญ่มาก

วันตรงนี้ครับมือถือก็ไม่มีอยู่แล้ว

น้องเฟรนด์ไฟล์ค่ะอยู่ที่เมืองไทยใช่ค่ะ
ปกติเห็นบอกพี่หมอจะติดต่อตลอด
จะขึ้นเครื่องบินลงเครื่องบินอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
วันตรงนี้เราเราตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ก็คือเพนไฟรู้สึกแปลกใจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดละ ยี่สิบแปด

เพราะว่าปกติแล้วพี่เขาอย่างที่บอกไปว่าเขาจะติดต่อมาตลอด

เขาจะขอให้ไกด์หรือใครที่อยู่ใกล้ตัวเขา

เราก็รอเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้เพราะว่าเขาจะต้องมีไฟล์บินออกไปใช่ไหมคะ
พอถึงเวลาที่จะต้องมีไฟล์บินปกติแล้วอะถ้าเกิด ห้า นาทีหรือว่า สิบ นาที
แต่อันนี้มันแปลกตรงที่เขาไม่เขาไม่ได้ส่งมาให้เรา
เราก็เลยพยายามติดต่อไปที่ทัวร์ที่เขาดูทัวร์ให้พี่เขาค่ะ
รบกวนเช็คให้หน่อยว่าชื่อนพรัตน์เนี่ยมีการบอร์ดไหมเช็คอินหรือเปล่า
สรุปก็คือไม่มีแล้วตอนนั้นก็เลยคิดว่าแบบนี้แปลกแล้วแปลกมาก
ก็เลยคิดว่าคืออุบัติเหตุไหมถ้าเกิดอุบัติเหตุปั๊บเนี่ย
เขาจะโดนอะไรหรือเปล่าหนักไหมหรือถึงขั้นที่แบบไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือเปล่า
พยายามจะประสานทัวร์ให้เขาหาใครก็ได้เข้าไปขับรถตรงเส้นทางที่ ที่พี่เขาไป
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราก็ฟังจากทัวร์แล้วก็เชื่อว่าเขาส่งคนไป
ทีนี้ก็จะมีประเด็นที่ว่าก็เช็คได้อีกแบบนึงก็คือลองไปเช็คซิโรงพยาบาลแถวนั้น
มีชื่อนี้เข้าไปรักษาตัวไหมโรงแรมมีชื่อนี้เข้าไปเช็คอินหรือเปล่า
เพราะอาจจะเป็นเรื่องของยานพาหนะยังตอนคือตอนนั้นยังตัดประเด็นเรื่องของการแบบ
หายตัวไปที่มีคนพาไป ใช่คือคือยัง ใช่เพราะว่า จับตรงจับตัวยังไม่คิดไม่คิดว่าจะถึงขั้นนั้น
แต่คือเราก็รู้ข้อมูลมาว่ามันมีแบบนี้อยู่แต่เรายังไม่คิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอหลังจากผ่านไปประมาณสองสามวันนะตอนนั้นถามว่าจิตใจเป็นยังไง
คือติดต่อไม่ได้เรารู้สึกแบบทุกข์ใจอย่างเงี้ยแล้วก็ร้อนใจ
แล้วถามว่าเราประคับประคองจิตใจเรายังไงเพราะว่ามันยังต้องมีเรื่องที่จะต้องตามตัวพี่เขากลับมาให้ได้
เรื่องงานส่วนตัวของเราเวลาอ่านข่าวพี่อุ๋ยเข้าใจใช่ไหมคะ
ว่าข่าวสดมันต้องโฟกัสมากอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำให้ให้ได้
แล้วก็ต้องใช้ชีวิตที่เป็นปกติถึงแม้ว่าใจเรามันจะไม่นิ่งก็ตามอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เศร้าอย่างหนักประมาณสามวันแรกแล้วก็พยายามคิดไปในทางที่ดีก่อน
ว่า คือมีความหวังทุกวันค่ะว่าพี่เขาจะต้องติดต่อกลับมายังไงเขาก็ต้องรอดมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
คิดไปในทางที่ดีก่อนแล้วระหว่างทางเนี้ยกว่าที่เขาจะติดต่อมายี่สิบกว่าวันนะคะเรา
เราพยายามประสานทุกขั้นตอนที่ที่ควรจะทำอย่างเช่นคนหายต้องทำยังไงก็ติดต่อเอ่อไปตามหลักการที่มันควรจะทำอะไรเงี้ย
แล้วก็ระหว่างนั้นก็มีปรึกษาผู้รู้บ้างว่าเราควรจะทำยังไงดีคะคุยกับคนในครอบครัวพี่เขาอะไรเงี้ยว่าเราจะต้องทำยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่ง
ซึ่งเราพยายามทำทุกทางซึ่งณเวลาตอนนั้นมันทุกข์ใจตรงที่โอ้โหเราไม่รู้เลยเขาเป็นอะไรพี่
ไปมือถือเขาก็ไม่ได้ค่ะไม่ติดไม่ติดเลยใช่พยายามติดต่อทุกอย่างแล้วแล้วก็ไม่รู้เลยอย่างเงี้
ซึ่งณตอนนั้นมันเป็นสถานการณ์ใหม่อะเหมือนเราดิวกับอะไรที่เราไม่รู้อะพี่
แล้วสุดท้ายคุณหมอที่หมอติดต่อมาวันไหนยังไง
ต่อมาวันที่สิบแปดค่ะตีสามซึ่งณตอนนั้นคือจากพยานแวดล้อมก่อนหน้านี้ที่ที่ที่จะมีการติดต่อกลับมา
มีคนในพื้นที่เขาบอกว่าเจอรถอะไรเงี้ยก็ก็พยายามเช็คกันว่ารถมีร่องรอยอะไรบ้างซึ่งเราก็ไม่รู้ร่องรอยอะไรเลยอะไรเงี้ย
พอพยานแวดล้อมมันออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเราก็เคาะได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาคือรู้แล้วแหละตอนนั้นนะคะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดใน
ทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง